คุณพิธารวยเท่าไหร่อะ อยากรู้ไหม
มีการเปิดเผยครับคุณผู้ชมฮะ พี่แน่รวยกว่าเรา
เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินของนายพิธา
ว่าที่นายกว่าที่นายกนะครับ
สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต
หรือว่าปปชเนี่ยนะครับเขาเปิดเผยบัญชี
แสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของนายพิธา
หลังจากพ้นตำแหน่งสอสอบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
พ้นอะไรเพิ่งมาของเก่าไงรอบ รอบที่แล้วไงนะครับอ๋อ
เขาพ้นเมื่อยี่สิบมีนาคมที่ผ่านมา

มีทรัพย์สินประมาณ แปดสิบห้า ล้านบาทประกอบด้วยเงินสด
บาทเงินฝากนะครับยี่สิบเจ็ดบัญชี
บาทเงินลงทุนหกสิบห้ารายการ
กว่าหนึ่งล้านสามแสนบาท
แต่สิ่งที่ประชาชนจับตาคือ
โอ้โห นี่แสดงละเอียดยิบเลยนะ

คืออะไรที่มันมีราคาหน่อยแสดงหมด ค่ะ
สูตร สิบหก ตัว สูตร สิบหก ตัวนะครับ
รวมแล้วเนี่ยประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาท
เฉลี่ยตัวละ เจ็ดหมื่นห้าพัน น่ะ เจ็ดหมื่นห้าพัน แต่แต่ถ้าจะดู ครับ

คุณพิธาสวยเข้ารูปทุกตัวนะ อ่าสวยเข้ารูปทุกตัวนะครับ สั่งตัดแล้ว

เสื้อ เสื้อ ยี่สิบแปด ตัวราคารวมกันนะครับ

ให้ความพิถีพิถันในการเรื่องของการแต่งกาย
บอกว่าไอ้เสื้อเนี่ยนะปกเสื้อของผู้ชายเนี่ย

มีเอกลักษณ์ นะโอ้โหเขามองไปถึงขนาดนั้น ค่ะ
ไอ้เสื้อขวามือที่ที่ไปงานพลายใช่ไหม
ใช่ ขวามือนี่แหละครับราคา หกพันสองร้อย บาทแล้วก็เสื้อเสื้อนะครับ
โปโลใช่ไหม เออนะครับที่ใส่ไปเชียร์วอเล็กบอลเนี่ย ใช่
ราคาตัวประมาณ ห้าถึงเจ็ดพัน บาท
เน็กไทยล่ะเน็กไทยเจ็ดสิบหกเส้นนะครับราคา สองแสนสองหมื่น บาท
โดยเฉพาะเน็ กไทนะครับ เน็ กไท ที่ซื้อให้คุณพ่อลำลองสบายๆ นะครับที่ชอบใส่
เป็นของขวัญหลังจากได้เงินเดือนเดือนแรก
แต่ตอนนี้เนี่ยคุณพ่อไม่อยู่แล้วท่านก็เลยเอามาใส่

ช่วงนี้ที่ใส่บ่อยออกแดงอะออกแดงอะ
แล้วก็ทิ้งท้ายอยู่ที่รองเท้าเนี่ยรองเท้าได้ยี่สิบเอ็ดคู่นะครับ
รองเท้ายี่สิบเอ็ดคู่ก็เป็นเงินหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
สำหรับเครื่องแต่งกายของคุณพิธานะครับ
ที่ค่อนข้างจะมีราคายื่นแสดงหมดนะครับ

ได้รับอิทธิพลจากภาพยนตร์จากเพลงจากการเดินทาง

หล่อหลอมให้เป็นรสนิยมทางแฟชั่น
คุณพิทาบอกว่าการให้ความสำคัญกับการแต่งกายที่ดุลเนี๊ยบ
นะฮะเนี๊ยบเขาออกเสียงว่าไงดอม

นี่แหละครับถึงชุดของท่านออกมา

แจ้งถึงสอสอชุดใหม่ที่เข้าปฏิญาณตนเมื่อสี่กรกฎาคมที่ผ่านมา
ท่านอย่ามัวแต่ดีใจ
ไปดูให้ดีว่าท่านมีทรัพย์สินอะไรมีหนี้สินอะไร
ตามกฎหมายกำหนดนะครับระยะเวลาหกสิบวัน

แต่ถ้าถึงกำหนดแล้วยังขยายได้อีกหกสิบวันนะ
แต่ไปดูให้ดีให้ถี่ให้ถ้วนนะ
ว่ามีอะไรนะครับอะไรยืมเพื่อนมาก็ต้องใส่นะ
ใส่ไปในบัญชีทรัพย์สินเพราะเวลาท่านใส่ปั๊บ

เดี๋ยวรอดูไทยรัฐจะเปิดสไตล์การแต่งตัวพี่เบิร์ตด้วย